ไปที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะคะผู้ชายคนนึงค่ะ
อยู่ก็หลอนหวาดระแวงบอกว่าญาติที่อยู่บ้านข้างกันที่เป็นลุงอะ
จะมาฮุบที่ดินเขาจะมาฆ่าเขา
สุดท้ายไม่ร้อยเขาฆ่านะคะถือปืนแล้วไปยิงใส่คุณลุงนะคะ

ตำรวจเนี่ยต้องปิดล้อมบ้านและพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้เขายอมมอบตัวแล้วก็วางปืนค่ะ
ตอนนี้คนร้ายยังอยู่ข้างในบ้านนะครับ

ตอนนี้กำลังเจรจาอยู่หลังบ้านนะครับ
เหตุคลุ้มคลั่งยิงกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่น ออกไปหมดแล้วนะครับ
เพราะว่า คนคลุ้มคลั่งเพิ่นย้านนะครับ นี่ค่ะตำรวจสภกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี
และฝ่ายปกครองอำเภอกู่แก้วต้องลงพื้นที่ระงับเหตุโดยด่วนนะคะ
หลังผู้ชายคนหนึ่งเกิดคลุ้มคลั่งแล้วก็เอาปืนยิงคนข้างบ้านนะคะยิงเสร็จก็หนีเข้าไปอยู่ในบ้านตัวเองค่ะ
เจ้าหน้าที่ทำการปิดล้อมบ้านและหมู่บ้านเอาไว้เพื่อความปลอดภัย
ทราบชื่อคนก่อเหตุคือในเชิดชุมพรอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
ส่วนคนเจ็บคือลุงของในเชิดเนี่ยแหละค่ะนายสิริวุฒิบุราโสวัยห้าสิบเก้าปีนะคะ
กระสุนเนี่ยกระจายเข้าใต้รักแร้ขวาหนึ่งเมตรใต้ราวนมขวาหนึ่งเม็ดท้องขวาหนึ่งเม็ดแล้วก็แขนขวาเรียงกันอีกสามเม็ด
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอุดรธานีไปแล้วนะคะเนี่ยร่องรอยตามนี้เลยค่ะ
เราส่งแซคนัทวินนะคะลงพื้นที่หูแซคบอกว่าสถานการณ์ตอนที่ลงไปถึงเนี่ยตึงเครียดมาก
ตำรวจเนี่ยคือปิดล้อมและเจรจามาสองชั่วโมงกว่าแล้วอะค่ะแต่นายเชิดไม่ยอมเลยนะคะไม่ได้มีท่าทีที่จะอ่อนลงด้วย
อยู่แต่ในห้องนอนแล้วก็มีอาวุธปืนด้วย สุดท้ายก็เลยต้องนำตัวลูกสาวที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งมาเกลี้ยกล่อมมาค่ะ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง ยอมลูกสาวนะคะ ตอนคุมตัวออกมาในเชิดคือตาลอย เบลอ พูดฟังไม่ได้ความบอกแต่ว่ามีคนจะมาฆ่าค่ะ
ทีนี้จังหวะที่เอาตัวในเชิดขึ้นรถนะคะไม่มีใครมารุมประชาธรรมนะ
มีแต่คนรุมร้องไห้เสียใจค่ะเพราะเขารู้กันว่านายเชิดคนนี้สติไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ
พี่สาวในเชิดบอกว่าในเชิดมีอาการทางสมองเพราะว่าติดเกม
เล่นเกมเยอะแล้วก็อยู่บ้านคนเดียววันไม่ทำอะไรเลย

แล้วก็ไปหาลูกสาวเป็นประจำค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเห็นทะเลาะกับใครนะคะ
แม้กระทั่งกับลุงที่ไปยิงเขาเจ็บสาหัสเนี่ย

แต่เหมือนจินตนาการไปเองหลายเรื่องอะค่ะ
เรื่องล่าสุดที่จินตนาการมาคือเรื่องเงินทอง
ของเอ่อเงินกองทุนหมู่บ้านที่มันไม่โปร่งใสอะค่ะ อาการทางประสาทแล้วแม่ เขามีอาการอะไรบ้าง อันไหนก่อน อาการประสาทคนประสาทเล่นเกมเล่นหยังนี่แหละไม่ได้กินยาหรอกที่แรกกินยาอยู่ ฉันนี่เราเป็นผู้เลี้ยงมัน บ่ไม่มีหรอก อ๋อ เขามีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหมแม่ ไม่มีเลยเขามีอาการแบบนี้บ่อยไหมแม่ เขามีปัญหาอะไร เป็นหลายปีแล้ว

ตอนเข้าไปเนี่ยเห็นพ่อหน้าซิดตกใจ
ก็เลยถามว่าพ่อกินข้าวหรือยังหิวข้าวไหม
เป็นยังไงบ้างไม่คิดถึงหลานเหรอ

พ่อมีอาการทางประสาทมาเกือบสิบปีแล้ว
ไอ้ที่ว่าติดเกมน่ะนั่นน่ะปลายทาง
ต้นทางจริงคือพ่อติดเหล้าขาวค่ะ
ติดเหล้าขาวอย่างหนักจนต้องพาไปบำบัด
บำบัดเสร็จออกมาหายจากติดเหล้าขาว
ไปติดยาเสพติดต่อค่ะโอ้โหเอ้า
เอาไปบำบัดต่ออีกเมื่อห้าปีก่อน
บำบัดออกมาหายจากติดยา
เอ้าติดเกมต่อไปอีก
ลูกสาวบอกว่าเล่นเกมติดเกมหนักมาก
เล่นฟรีไฟล์นะคะเล่นทั้งวันทั้งคืน
ถามว่ามันหนักขนาดไหนอะน้องเอ๊บอก
ก็ขณะที่พ่อต้องมีมือถือสองเครื่อง

แต่ของพ่อไม่ใช่นะคะเอาไปเล่นเกมล้วน
พอเครื่องแรกเล่นจนแบตหมดระหว่างชาร์จ
จะได้เอาเครื่องที่สองมาเล่นไม่ขาดตอนนะคะ
คุยปกตินี่แหละค่ะครูบอกว่าพ่อออกมากินข้าวหรือยัง

ก็บอกว่า

ลูกก็ไม่ได้อยู่ด้วยแกน่าจะคิดเยอะ แกเคยไปมีเรื่องกับใครอะไร ไม่มีค่ะไม่มี

นี่ก็ยังงงอยู่ว่าไปยิงลุงทำไมสงสัยน่าจะหลอนนะคะ
ตำรวจนำตัวในเชิดไปสอบปากคำที่สพกู่แก้งนะคะ
ก็ลักษณะมีสติมากขึ้นแล้วตาเริ่มมีแววแล้ว
เริ่มไม่ร่องลอยเหมือนตอนที่คุมตัวมาตอนแรก
ก็ถามในเชิดว่าไปยิงลุงทำไม
เขาบอกว่าก็ลุงอยากได้ที่ไร่นาของเขาสามสิบไร่
พยายามจะมาเอาที่ดินพยายามจะโกงที่ดินเขา
เขาก็เลยโมโหมานานแล้วอะค่ะ

เขาพูดว่าไง ก็เหมือนว่าจะหาคนมาปลอมแทน
พี่ผม

ผม
หมายถึงว่าเขาจะขอซื้อหรือว่าขออะไรยังไงพี่

แค้นกันมานานกี่ปีแล้วพี่ ก็เรื่อย

เราก็ถามน้องเอ๊นะคะน้องเอ๊ตามคุณพ่อมาโรงพักด้วยบอกว่าจริงเหรอเอ๊
ที่ว่าลุงจะมาโกงจะมาเอาที่ไร่นาของพ่อไป
น้องเอ๊บอกไม่จริงอะพี่พ่อหลอนพ่อพูดไปเรื่อยมันไม่มีเลย
ระแวงทุกคนไปหมดน่าจะติดเกมหนักแล้วก็อาจจะอิจฉาที่ลุงออกรถยนต์ใหม่
เรื่องต้นตอนนี้อาการเจ็บของนายสิริวุฒิผู้เป็นลุงนะคะก็ยังตอบสนองดีอยู่
แล้วก็มีการเอ็กซาเรย์เพื่อจะเข้ารับการผ่าตัดแล้วค่ะ
ตอนช่วงบ่ายนะคะตำรวจก็คุมตัวในเชิดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็มีญาติที่โกรธแค้นเหมือนกันนะที่ถามว่าไปยิงทำไม
เจ้าตัวก็บอกว่าก็ถูกไล่ตลอดเวลาลองคิดดูสิว่าคนอย่างเขาจะรู้สึกยังไงอะ
มาไล่เขาเอาไล่เขาเอาตลอด
พี่ชายของนายเชิดก็บอกเหมือนกันว่าน้องผมมันหลอนมันเสพยามาหลายปี
เอาไปรักษาแล้วก็ไม่เลิกชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวในบ้าน
ไม่มีใครอยู่ได้ด้วยเลยญาติเอ่ยผีน้องพ่อแม่ไม่มีใครอยู่กับเขาได้
แล้วก็มีการจำลองให้ดูด้วยว่าตอนจังหวะที่เข้าไปแบบรวบตัวน้องชายทำยังไง
ไปบาทเดียวเลย อืม โอ้ห้องในอดอยู่ฟังนี่เนาะ ในอดอยู่ฟังนั่น เออห้องมันของของลูกชายมัน เออมันอยู่ในนี้เห็นปะ ท่านเล่งดิ ผมก็เศร้ามือจับปืนนับถือเป็นลุงเป็นญาติกัน เปิดไฟให้แล้ว โอ้ยคุณลุง
คือเก่าแหละดีๆแต่แต่ว่าผมพอจะเห็นว่ามื้อเช้าเนี่ยว่า
น้องเคยขี่รถไปบอกว่าบอก อันนี้ยิงลุงเต็ง อืม

คือถึงแม้ว่าจะมีประเด็นเรื่องของมีอาการทางประสาท
แต่ว่าเขาเองก็ยอมรับสารภาพว่าเขาตั้งใจก่อเหตุ
เพราะว่าแค้นตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะ